ที่ไม่เมาส์ไม่ได้จริงก็จะเป็นเรื่องอะไรล่ะคะ
ได้ข่าวว่านางเอกสาวพาดท้องแต่นางเอกคนนี้

นางเลยลงไอจีนางเองเลย

แต่เอารูปจุ๋ยมาประกอบข่าวนี้คืออะไร

กำลังใจอยู่ตรงนี้เสมอนะคะ

อ๋อ

หรืออดกินขนมเทียนขนมเข่งคะ

รักพุทธไง โอ้ โอ้เสียใจโอ้โอ้โอ้

ก็นี่ไงก็ถึงได้บอกอย่างนี้ ใช่หรือไม่ใช่

คืออย่างนี้รูปที่เราเห็นเมื่อกี้นี้เนี่ยนะ

คุณทำอย่างนี้คุณเสียจัญญาบันมากนะใครจะมารับผิดชอบในเรื่องการแบบนี้คุณทำอย่างนี้ได้ยังไง